จิกส้นสูงสีแดงตุดจีนมาเลยค่ะ

ส่วนกำหนดคลอดนะคะคือ ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะ
แต่ที่เห็นไปอุ้มเด็กคือน้องดีออนลูกลีเดียไม่ใช่ลูกตัวเอง

รูปนี้แหละคนนึกว่าคลอดแล้วคลอดอะไรเร็วจังขนาด

และที่สำคัญค่ะแม่ดาฝากขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวีผ่านพี่แจ๊กกะรีนมาด้วย
เห็นทุกคอมเมนต์ขอบคุณนะคะที่ทุกคนทุกคนทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งห่วงใย
ใกล้คลอดแล้วยังมาเป็นกรรมการอยู่นะคะ

ตอนที่เขาแบบยิงผู้ยิงเพอะบางทีเราก็กลัวเหมือนกันนะตุ้ม เราก็แบบ ใจเย็นนะ
ขอบคุณแฟนไทยรัฐที่แบบตามข่าวกันมาด้วยแล้วก็ดู
เวลาลงอะยอดไลค์กดไลค์กดแชร์สนั่นเลยไม่รู้เขาชอบอะไรจริง ชอบชอบคนท้องทำงานหนักๆหรือเปล่า อารมณ์ดีมีความสุขมากแล้วก็ happy enjoy นะคะกำหนดคลอดก็คืออีก สาม วันนับจากนี้
ชอบคนท้องทำงานหนักหรือว่า